ตอนนี้ถ้าทีมเป็นแบบนี้นะครับ

จะเป็นปีที่สยดสยองมากในความรู้สึกของผม
ผมว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นจะ
เป็นเต็งหนึ่ง ชัดเจน

แล้วแมนยูเชลซีเป็นเต็งสามร่วมกัน

เหมาะสมที่เขาจะได้แชมป์ในปีนี้เพราะว่า
ด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแรงตลอดซีซั่น
ด้วยความลงตัวของทีมทั้งหมดเนี่ย
การที่เขารอมา สามสิบ ปีเนี่ยเขาก็ควรจะได้สักทีนึง
แฟนทุกทีมต้องให้การยอมรับเนื่องจากว่า
ถ้าผมไปเจอเก้นคล็อปผมจะซื้อนักเตะอีกสองคน
เวลามันได้แชมป์ยุโรปได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
ว่านักเตะบางคน ไม่รู้ว่าใคร
ไฟในการเผาผลาญเร่าร้อนเนี่ยอาจจะ drop ลงไป
ไอ้เรื่องนี้เฟอร์กี้เขาก็พูด เพราะฉะนั้นตอนที่เฟอร์กี้เขาได้แชมป์ triple แชมป์อะหนึ่งเก้า
อะทำไมเขาซื้อนักบอลเฉยเลยสองคน
เขาซื้อใครเขาซื้อลุฟฟานิสลอยเขาซื้อฮวนเบลอน
เขาก็บอกว่าเขาซื้อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เขาซื้อเพื่อให้มันเกิดการแข่งขันของคนเก่าๆ
ถ้าเขาไม่ซื้อ ทีมจะมีผลเสียมากกว่ากว่าด้านดี
สมมติเล่นๆนะ อีกสองเดือนมาเนี่ยย้ายไปมาดริดซีดานจะทำยังไง
เคยคิดไหมเรื่องเนี้ย เต็มที่ไม่เกินสองปี
ปีหน้าอาจจะได้หรือไม่ได้เนี่ยห้าสิบห้าสิบขึ้นอยู่กับแมนซิตี้และแมนยู
แต่ถ้าจะโฟกัสขึ้นกับแมนซิตี้ทีมเดียว
ถ้าไม่มีคล็อป ยาก ผมว่าเป๊ปกินดิบ
คือเป๊ปเขาเก่งมากอะครับ นัดที่เขาชนะ สี่ศูนย์ เนี่ยรู้เลยว่าเขาตั้งใจมาเล่นนัดนี้เยอะ
คือถ้าคุณเป็นเป๊ปคุณก็ต้องเล่นแบบนี้ คือเข้าแถวปรบมือให้ยอมรับให้เกียรติ
แต่ในแง่ของทีมระดับเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ดูว่า
เขาก็สามารถจะชนะลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ได้
โซชาเนี่ยใช้เวลาในการซ่อมแซม สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของทีมมาพักใหญ่
โดยมีเฟอร์กี้ back up เต็มตัว เขามีอะไรเขาก็ไปเคาะประตูห้องเฟอร์กี้
เฟอร์กี้เขาเก่งอยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีของเขาเขาพบเห็นอะไรมามากมาย
สื่อศัตรูนักบอลเฟอร์กี้ที่เขาที่สุดแล้วเขาก็เขาก็สอนได้
ผมคิดว่าโซชาได้ทีมที่เขาต้องการได้ครบแล้ว

เพราะว่าทุกตำแหน่งตอนนี้มันลงตัวหมดแล้ว

เขายังไม่ strong มั่นคงต่อเนื่อง เล่นดีเป็นแมตช์แมตช์
ผมว่าเขายังตกเป็นรอง

เขาต้องไปดูวิดิชเล่นวิดิชเนี่ยเป็นแบบอย่าง
เตะโหดไม่สนใจทั้งลูกทั้งคน
แล้วลูก corner มาขึ้นไปยิงประตูได้บ่อยๆ
นี่คือเซนเตอร์ฮาล์ฟในฝันเลยครับทำประตูได้จากลูก set piece

อยากได้ใครเหรอ เอาตรงเลยนะ
คนเกลียดช่างมึงกูไม่สนใจกูเล่นอย่างนี้
คือบอลเนี่ยเราเราต้องแยกแยะก่อนว่า ฟุตบอลมันไม่ใช่ศีลธรรม
มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องเตะนุ่มนิ่มสุภาพอะไรอย่างเงี้ย
ฟุตบอลมันคือทำยังไงก็ได้ที่ให้คู่ต่อสู้ไม่ผ่านเราไป
ไม่โหดครับ เล่นบอลนุ่มนิ่มจะตายไม่เห็นโหดเลย
จริงๆสองคนนี้ไม่มีใครบู๊เลย

แต่ว่าเรากำลังคุยถึงความเป็นเกมฟุตบอล
บุคลิกของนักเตะในทีมมันควรจะมีความไม่เหมือนกัน
คู่ศูนย์หน้าที่เล่นเหมือนกันไม่ดี
เซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นเหมือนกันไม่ดี

ซึ่งมันไม่ต้องใช้พละกำลังในการวิ่งมากมายคนเก่าๆแบบเขานี่สบายอยู่แล้ว
อายุเยอะนี่แหละอยากได้ เกือบเกือบจะใช่แล้ว เพราะว่า
ฝีเท้ายังยังยังห่างชั้นกับคันโตน่าแต่ว่า ความความเข้าใจในเกม
การเป็นนักบอลที่ถ่อมตัว การมี skill หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเล่นบอลยาวเล่นบอลสั้นดีหมดเลยนะครับ
บอลยาวก็เยอะบอลสั้นก็มีมากคือเล่นได้ทั้งสองแบบ
คือเป็นนักบอลที่ค่อนข้างครบเครื่อง เออแมนยูเหมือนเหมือนสิ่งก่อสร้างที่มันขาดอิฐอยู่ก้อนหนึ่ง
ที่ไม่รู้ว่าอิฐก้อนนี้มันคืออะไร และไอ้บรูโน่มันคืออิฐก้อนที่
ที่มันใส่ไปถึงปุ๊บผนังมันเต็มพอดี บรูโน่ อืม
ตัวตัวบน ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นศูนย์หน้า
เป็นศูนย์หน้านี่ได้ประโยชน์น้อย บรูโน่
ควรจะเป็น playmaker ฟรีเลยคือเป็น
ก็ได้แล้ว ผมยังอยากให้ขายป็อกบาทิ้งเลยเพราะว่าหมั่นไส้เขา
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเขาทำตัวเด็กนะครับ แต่โอเคในเวลานี้ก็เห็นอยู่ว่า
ป็อกบาเขาก็โตแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยู่เป็นนะครับก็เหมือนที่
คนพากย์เขาบอกว่าเออเขาอยู่เป็นแล้วเขารู้แล้วว่า ถ้าถ้ากูตลกอีกกูไม่มีตำแหน่งเล่นแล้ว
พอเขากลับมาเล่นเต็มที่ คือป็อกบาเป็นนักบอลที่เก่งอยู่แล้วครับ
เป็นนักบอลที่เก่งความสามารถดี ถ้าวันที่เขาตั้งใจเล่นทีมมันจะได้ประโยชน์จากเขาเยอะ
ไม่ ตอนนี้ไม่ได้อีโก้แล้ว อีโก้หายหมดแล้ว หมดความซ่าหมดเลย
นี่ไงก็แมตช์ล่าสุดเขาได้บอลน้อยกว่าเขายอมป็อกบาได้บอลน้อยกว่ามาต้องต้องต้องหลายเกมแล้ว
ฟุตบอลมาถึงจุดจุดหนึ่งแหละครับมันไม่มีมายึดติดตัวเองหรอกว่าได้บอลน้อยกว่าหรือเยอะกว่า
อะกว่าหรือน้อยกว่า ใช่ ผมก็คิดผมคิดว่าเขามองจุดนี้
ผมคิดว่าเขามองว่า แมนยูมันเริ่มมาแล้ว ทีมมันลงตัวแล้ว
แล้วมันเล่นเกมลุกเต็มตัวแล้วคือตอนนี้ทีมมันครบหมดแล้ว
เขามองว่าเขาอยู่ต่อดีกว่าเขาก็เลยลดอีโก้ลงมา
ซานโชไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะครับ ได้มาก็ดีแต่ไม่ต้องเอาก็ได้
แต่ถ้าไม่ได้มาก็ไม่ได้เสียหายอะไร คุณดูดิ เจมส์ซึ่งเร็วมากอะ
ซึ่งเชียเล่ก็บอกใน บี บี ซี บอกว่าโหนี่คือเชียเล่เชียเลอร์สองเลย

เขาคว้าสามแชมป์ที่เป็นแชมป์นะครับ
ซึ่งในโลกนี้มีอยู่หกทีมที่ทำได้

เพียงแต่ว่าเขามี character ที่

อยู่ต่อโอ้ยชั่วโมงนี้อยู่ต่อแล้ว
ไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าสโมสร
เขาสร้างทีมมาแล้วเขาสร้างมาได้ขนาดนี้

เพราะนั้นเนี่ยโอกาสได้ไป

โอ้ย ตอนนี้ถ้าทีมเป็นแบบนี้นะครับ

ยืนตรงนี้ สั่งการแบบนี้

ถ้าทีมคุณเล่นไม่แพ้กันสิบหกเกม

ถ้ามีการบี้บี้กันไประยะยาวๆ

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสูตรที่มันควร

คือ ดาวรุ่ง เจ็ดสิบ ตัวเก๋าๆ สามสิบ คอยประคอง ก็ชุดนี้ไงครับ แมนยูเนี่ยชัดเจนมากเลย
พรีเมียร์ลีกปีหน้าเนี่ย จะเป็นปีที่สยดสยองมากในความรู้สึกของผม เพราะว่าอย่างนี้ครับ
แมนซิตี้เนี่ยวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยเท่าที่ผมตามข่าวมันนะครับ ผมคิดว่าเขาโดนแบนสองปีไม่รอด
พอเขาไม่รอดปุ๊บ เงื่อนไขพรีเมียร์ลีกมันเปลี่ยนทันที นั่นแสดงว่าเขาจะโฟกัสไปที่ถ้วยเดียวคือพรีเมียร์ลีก
ถ้าเงื่อนไขนี้เนี่ย เขาจะกลับมาน่ากลัวมากและน่ากลัวกว่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับ
เพราะว่าแมนซิตี้เวลาเล่นบอลถ้วยเดียว โดยไม่ต้องไปสนใจยุโรปเลยเนี่ย
โอ้โห คือมันน่ากลัวอยู่แล้ว
ผมว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นเต็งหนึ่ง ชัดเจน
ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นเต็งสอง แล้วแมนยูเชลซีเป็นเต็งสามร่วมกัน
นี่คือภาพที่มองอย่างเป็นกลางเลยนะ
เงินเข้ามหาศาล แม้ว่าตอนนี้มันจะเงียบๆอยู่
โดยมีนัยยะสำคัญเนื่องจากว่า
ฟุตบอลมันแข่งไม่ได้ครับเขาซื้อไปทำไมครับ

เพราะว่าหนึ่งเขาก็อยู่กับใครไม่นานสองทีมมันก็ล่องแร่งล่องแร่ง
แล้วนักเตะก็จ่อจะหนีกันหลายๆคน
แต่เป็นตัวแปรในแง่แบบ
ขึ้นไปกวนๆพวกทีมที่เราเอ่ยมาทั้งหมด
คือในการคาดการณ์คาดการณ์ว่าใครเป็นเต็งไม่เต็งเนี่ย

ใครจะเป็นเต็งหนึ่งไม่ได้แชมป์ก็ปล่อยไป
ใครเป็นเต็งสามฟาดแชนก็บ่อยไป
คือบางทีแฟนบอลเนี่ยใจแคบ
พอทีมเราไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งปุ๊บเราก็โมโห

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากจะให้
คนที่คนที่ฟังเนี่ย ติดตามด้วยใจที่เป็นกลาง

หนึ่งหมายความว่า นักเตะบางทีม

คน ดังเลยล่ะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกไม่บอกว่าอยู่ทีมไหน สองคนจะย้ายออกไปเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้ และย้ายไปอยู่สเปน ไม่เหมือนสกอตแลนด์ ไม่เหมือนลาลิก้า ไม่เหมือนเยอรมันซึ่งน่าเบื่อมาก ไม่เหมือนอิตาลีซึ่งน่าเบื่อมาก ไม่เหมือนฝรั่งเศสหรือเอิงที่น่าเบื่อมาก จะว่าไปก็ทุกลีกเลยซึ่งไม่สนุก แอนโตนิโอคอนเต้บอกว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีก
มาก มีคู่แข่งถึงเจ็ดทีมในการลุ้นแชมป์ เขาพูดเลย และขนาดเขามาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว ในปีแรกที่มาคุมทีม คิดตามเลย ปีแต่มาโดนไล่ออก โอ้โห มันเป็นลีกที่บ้าบอคอแตกเป็นลีกที่เหี้ยมอะ